คุณผู้ชมครับวันสองวันที่ผ่านมาหลังจากที่ฝนบริเวณทางตอนบนลดลง
ปรากฏว่าอากาศเริ่มร้อนขึ้นแดดในช่วงกลางวันก็แรงขึ้นนะครับ
อกจากจะส่งผลต่อสุขภาพร่างกายแล้ว
อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนกังวลกันก็คือ
ถ้าหากเราจะต้องขับรถในบริเวณที่มีอากาศร้อนจัดพื้นถนน
โดยเฉพาะยางมะตอยที่มีสีเข้มแล้วก็ดูดความร้อนไว้ค่อนข้างเยอะเนี่ยนะครับ
จะทำให้ยางระเบิดหรือไม่
วันนี้มีคำตอบมาฝากคุณผู้ชมนะครับ

ความร้อนที่ถูกสะสมไว้ในถนนเนี่ยนะครับ
มีผลต่อยางรถของเราค่อนข้างน้อยเลยทีเดียว
เพราะว่าในขณะที่เราขับรถตลอดเวลาเนี่ยนะครับ
ความเร็วของรถที่ขับในระดับปกติ

จะช่วยระบายความร้อนให้กับยางได้นะครับ
แต่บริเวณที่มีความร้อนที่สูงผิดปกติ
อย่างเช่นเมื่อก่อนเกิดพายุลมร้อน
หรือว่าบริเวณประเทศที่อยู่ตามแนวเส้นสูงสุด

แล้วก็ต้องเจอกับอากาศที่เปลี่ยนแปลงกระทันหัน
นั่นก็คือถ้าหากขับรถไปบริเวณที่ร้อนจัดอยู่ดี

อาจจะเป็นสาเหตุทำให้เกิดการระเบิดได้เช่นเดียวกัน
ดังนั้นวิธีป้องกันที่ดีที่สุด
ควรที่จะหลีกเลี่ยงการจอดรถยนต์
บริเวณที่มีอากาศร้อนจัดติดต่อเนื่องกันเป็นระยะเวลานาน
และถ้าหากคุณผู้ชมต้องการขับรถไปในเส้นทางที่ค่อนข้างไกล

ถ้าหากขับรถไปประมาณสามร้อยกิโลเมตร

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงกัน
จอดรถบนพื้นผิวที่มีน้ำเปียกแฉะบนถนนนะครับ

รวมไปถึงเกิดการระเบิดได้เช่นเดียวกันครับ
แน่นอนครับหลังจากนี้เป็นต้นไปอากาศที่ร้อนจัดวันสองวันนี้
สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราอย่างที่ได้ย้ำเตือนมาตั้งแต่เมื่อวานนี้

มวลอากาศเย็นจากบริเวณทางตอนบนแผลลงมาอีกแล้วนะครับ
แผลลงมาแบบนี้มาเจอกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดวันนี้
กับเมื่อวานนี้อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบแปด องศาเซลเซียส
อากาศร้อนกับอากาศเย็นเตรียมรับมือได้เลยนะครับ
พายุฤดูร้อนเริ่มต้นในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานจุดแรก
โดยถ้าหากเราดูจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีครับ
จะพบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานช่วงสายวันพรุ่งนี้
จะเริ่มมีกลุ่มฝนมาก่อตัวค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับ
ในขณะที่กลุ่มฝนฟ้าขนองที่เห็นเป็นแนวยาว
บริเวณทางตอนล่างของประเทศจีนก็จะค่อยแผลลงมาปกคลุม
บริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนบนต่อเนื่อง

ตามลำดับพื้นที่เหล่านี้เองครับ

จะต้องทำกิจกรรมต่างที่อยู่กลางแจ้งเป็นระยะเวลานาน

แล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของจับตาเตือนภัยในค่ำคืนนี้ครับ
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ